ของตาโนกับยายแว่นคุณผู้ชมสองตายายชาวโคราชที่บอกว่าอาจจะโดนหลานลูกสาวคนเล็กเนี่ยวางยากล่อมประสาทเพื่อจะหุบสมบัติ๕๐๐ล้านจนสายใหม่ต้องรอดต้องเข้ามาช่วยเหลือครับก็พาทั้งคู่เนี่ยไปตรวจเอาเส้นผมไปตรวจเลยหาสารแล้วผลตรวจออกมาแล้วคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้ตานอกับยายแว่นเนี่ยมาพร้อมกับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ
ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด
ไปกันที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลครับมาฟังผลตรวจ
ผู้เชี่ยวชาญประจำสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็นำเส้นผมของตาและยายเนี่ยไปตรวจครับ
ทำให้ย้อนกลับไปตรวจได้เพียงช่วงห้าเดือนก่อนหน้านี้คือประมาณเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ผลการตรวจไม่พบตัวยาที่ผิดปกติ
ก็จะเจอเพียงแค่ยาที่คุณตานอเนี่ยกินตามปกติเพื่อรักษาอาการป่วย
เจออยู่สักสามสี่ตัวคุณผู้ชมอันนี้ไม่ได้มีอะไร
ครับอันนี้สามารถตรวจย้อนไปถึงเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
จึงมีการตรวจเปรียบเทียบกันสองช่วง
คือช่วงที่คุณยายอยู่กับลูกสาวคนเล็กและช่วงที่คุณยายอยู่กับลูกสาวคนโต
ปรากฏว่าทั้งสองช่วงเวลา พบยาที่ ยายแว่นเนี่ยทานรักษาโรคประจำตัวตามปกติ
แต่ในช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วปี หกห้า
ที่ยายแว่นอาศัยอยู่กับลูกสาวคนเล็กมันไปเจอสารเพิ่มเติม สองถึงสาม ชนิดคุณผู้ชม
มันเป็นสารอะไรเป็นยารักษาอาการแก้ปวดชนิดรุนแรงครับ
ซึ่งยาตัวนี้ทางการแพทย์ถือว่าเป็นยาควบคุมนะออกฤทธิ์กล่อมประสาทด้วย
หากดูจากอาการป่วยของคุณตาคุณยายไม่สามารถทานยาตัวนี้ได้
เพราะอาจจะไปทำปฏิกิริยาร่วมกับยารักษาทั่วไปที่ตายายเขากินกันอยู่แล้ว
ก็เลยส่งผลให้ที่ผ่านมาคุณตาคุณยายมีอาการเบลอ
หากกินยานี้มากเกินไปเนี่ยคุณผู้ชมดีไม่ดีเสียชีวิตได้เลยนะ
พอคุณตาคุณยายรู้ผลตรวจสารในเส้นผม ตายายบอกเสียใจมาก
เสียใจเพราะอะไรลองฟังดูครับ
ไม่เหลืออะไร เสียใจย้อนลูกบุตรนั่นนั่นนี่แล้วลูกไม่ รักพ่อรักแม่มีแต่ ที่นั่นเงินทองอยู่ตรงนั้นก็หอบไปโอนมาเมื่อโอนเอา ที่ดินตั้งร้อยก็ไร่มันโอนเอา ตอนนี้ก็บ้านก็โอนเป็นชื่อเจ้าของชื่อผัว ดูดูดูมันทำ คุณตาคุณยายเนี่ยไม่ได้
มากันแค่สองคนแต่ว่าหลานสาวคนโตก็คือคุณอาภาพัฒน์ก็มาด้วยครับ แล้วมาเป็นคนที่

เรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกเลยแล้วก็บอกว่าพอผลตรวจ

เจอสารหรือว่ายาที่พบในเส้นผมคุณตาคุณยายแบบนี้ มันไม่ใช่ยาที่ตายาย

เป็นหลานเชื่อว่าคนที่เอายามาให้คุณตาคุณยายทาน
น่าจะรู้เรื่องยาพอสมควรเลยล่ะ

ส่วนเรื่องการดำเนินคดีหลังจากนี้

ดูไทยรัฐทีวีต้องฟังความสองข้าง

เพราะว่าลูกสาวคนเล็กเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ผมต้องใช้ว่าถูกกล่าวหา
ถูกกล่าวหาร้ายแรงทีเดียวนะ นะครับ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวนะครับไปที่บ้านครับ
ไปที่บ้านของลูกสาวคนเล็กนะฮะ

อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา

ผู้สื่อข่าวไปฮะไปกดออดนะครับ

ก็หลังจากนั้นบอมก็ไปต่อ

ของลูกสาวตานอยายแว่นไม่งงนะ

รู้แล้วล่ะไอ้ผลการตรวจสารกล่อมประสาท

ไม่ได้วางยาตานอกับยายแว่น

จะวางให้เป็นแค่คนป่วยจิตเวท

อันนี้คือพ่อสามีเขาพูดในลักษณะแบบนี้

ลูกชายและลูกสะพ้ายไม่ได้ทำผิด

ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เขาสองคนก็ลูกชายกับลูกสะพ้ายนะก็
ดูแลตานอกับยายแว่นดีนะ
พาไปหาหมอก็ไปโรงพยาบาลดี
คาดว่าตานอกับยายแว่นอายุมากอะ
คงหลงลืมไปบ้างละมั้ง

แต่ถ้ามันเข้าสู่กระบวนการกฎหมาย

คนไม่ได้ทำความผิดอะไรเครียดได้แล้ว ครับ เขาก็ยังยืนยันว่า
เราไม่ได้ไปตีหัวหมาด่า อืม ลูกผมคนทำมาหากิน
ที่เขาอ้างที่ฝั่งนู้นเขากล่าวหาว่า
วางยงวางยานั้นก็ไม่ได้ โน อืม อย่าพูดเลยปล่อยไปปล่อยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้ ขึ้นศาลแล้วเดี๋ยวจะรู้ ครับ
เรื่องนี้ถึงทนายแล้วครับทนายความก็ออกมายืนยันฝั่งนี้
บอกลูกสาวคนเล็กไม่ได้วางยานะเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ดูแลอย่างดีพูดเหมือนทางพ่อสามี
บอกก็พาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลไม่เห็นมีเหตุผลเลย
ต้องวางยาพ่อแม่เพื่อหวังสมบัติเพราะสมบัติของยายแว่นน่ะนะ
จริงใช้หมดไปตั้งแต่ปีสองพันร้อยห้าสิบห้าแล้ว โหนานแล้วนะ
เออแล้วพอมาปีสองพันหกสิบสามพ่อกับแม่ก็ยกสมบัติให้ลูกสาวคนเล็กเองเลย
จะต้องไปวางยาทำไมนี่ทนายว่า
คุณผู้ชมครับผลการตรวจเส้นผมที่ออกมาเนี่ยนะ
คือทนายเขาก็ชี้บอกว่ามันระบุไหมล่ะว่า
เป็นเป็นสารที่มันอยู่ในช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหนนะ
บอกแค่ว่าก่อนเดือนพฤษภาคมซึ่งตานอกับยายแว่นเนี่ย
อยู่กับลูกสาวคนเล็กถึงแค่วันที่สิบเก้าเมษายนเท่านั้นนะ
หลังจากนั้นก็ไปอยู่กับลูกสาวคนโตเอาล่ะสิเอาล่ะสินี่
นี่นี่ทนายว่านะทนายของลูกสาวคนเล็กนะ
ผลตรวจที่พบหากให้ยาช่วงวันที่ยี่สิบเมษายน
ถึงเดือนพฤษภาคมก็เป็นไปได้ ลูกสาวคนโตเป็นคนที่วางยาเอง
หรือไม่ผมไม่ได้พูดนะคุณผู้ชมนะนี่ทนายเขาพูดนะ
อยากให้ระบุวันเดือนปีที่ตรวจชัดเจนว่ายาที่วางคือวันไหน
ทุกอย่างมีหลักฐานไปสู้กันในศาลนั่นแหละครับ
ขณะที่ข้อมูลจากนายวัชละขำพรมราชนะครับ
เป็นเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนครราชศรีมา
คือบอกไว้ว่าเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยตานอนเนี่ยมาโอนที่
โอนที่ในตะบนคลองม่วงสามแปลงรวมยี่สิบเจ็ดไร่
ไม่มีสิ่งปลูกสร้างนะที่เปล่านะครับให้กับลูกสาวคนเล็ก
แล้วก็ที่ดินอีกสามสิบเก้าไร่อันนี้มีสิ่งปลูกสร้าง
เป็นตึกสองชั้นบ้านไม้ชั้นเดียวแล้วมีโรงรถด้วย
โดยโอนให้โดยเสน่หา โอนให้โดยเสน่หาไม่มีค่าตอบแทน
เพราะเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย วันเดียวกัน
แว่นก็โอนที่เหมือนกันโอนที่ในตะบนคลองม่วงนี่แหละ
ไร่อันนี้ไม่มีสิ่งปลูกสร้างให้กับลูกสาวคนเล็กด้วยนะ
รวมแล้ววันนั้นลูกสาวคนเล็กได้รับมรดกที่ดิน
ไปเจ็ดสิบหกไร่ครับคุณผู้ชมครับ โดยช่วงที่มาทำนิติกรรมเนี่ย
เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับจะตรวจสอบให้แน่ชัดว่าผู้โอนเนี่ย
มีสติมีความเต็มใจบังคับไหมไม่บังคับขู่เข็นไหม
ไม่ขู่เข็นนะตอนนั้นทั้งคู่พูดจารู้เรื่อง
ทำนิติกรรมให้สิครับคุณผู้ชมหลังจากมีปัญหาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ลูกสาวคนโตพาตานอมาพายายแว่นนะมาร้องขออายัดที่ดินทุกแปลง
ห้ามทำนิติกรรมใดอีกนะครับแล้วไปร้องต่อศาล
ซึ่งตอนนี้เรื่องอยู่ในศาลครับคุณผู้ชมครับ